เรื่องความเชื่อเนี่ยมีทุกหย่อมย่าจริงค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมดิฉันไม่เจอเรื่องขนลุกสู้มาเลยค่ะ

จากอดีตพระเอกดังพี่บ๊อบทูนิรัญทรัพย์คุณผู้ชม
คือแกไปเจอเรื่องสุดอัศจรรย์จากหนังหน้าครู
ของพี่จิลอะพี่จิลกุมารทองอะ

ชื่อมีดีโชว์ชาแนลค่ะก็ทำเกี่ยวเรื่องความเชื่อต่างค่ะ

เวนไปนู่นมานี่จนกระทั่งติดต่อพี่จิลนี่แหละค่ะ
บอกว่าอย่าทำเกี่ยวกับเรื่องหนังหน้าครู
เป็นความเชื่อนะเพราะว่าตอนนี้พี่จิลก็ทำเป็นแกโลลี่เลย
ที่ฉันไปที่บ้านมาสี่ชั้นข้างบนเป็นอย่างนี้เลย

ของพี่บ๊อบก่อนพี่บ๊อบแกเล่านะคะว่าวันแรกที่มาห้องนี้ค่ะ
เหมือนจิตสัมผัสได้ถึงหนึ่งในหน้าหนังหน้าครูเนี่ยค่ะที่วางไว้แบบนี้ค่ะ
ซิลก็บอกว่าอันไหนที่แบบว่ามันจิตสัมผัสกันบอกผม
สักพักพี่จิลก็หนังหน้านั้นมาคุณผู้ชมหนังหน้าครูนี่แหละค่ะมาถือไว้
แล้วก็เหมือนสื่อจิตได้แล้วก็บอกพี่บ๊อบเนี่ยค่ะบอกว่า
บ๊อบเนี่ยคือที่ผ่านมาเป็นคนไม่เคยบอกความทุกข์ใครเลยใช่ไหม
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่มันอยู่ในใจพี่บ๊อบทั้งหมดที่พี่บ๊อบไม่เคยบอกใคร
ได้ฟังแบบนั้นพี่บ๊อบน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชมไหลพลากเลยนะคะ
หลังจากนั้นพี่บ๊อกก็เลยตั้งจิตอธิษฐานต่อหนังหน้าครูแล้วค่ะ
ขอให้ธุรกิจที่โดนโกงพลิกฟื้นคือโดนโกงเยอะมากคุณผู้ชม
แต่แกไม่เคยบอกใครเลยแล้วก็เลยได้ทำธุรกิจใหม่คือน้ำมันนวดตัว
ตอนนี้ส่งออกอเมริกาไปแล้วค่ะเนี่ยที่โชว์เอามาเอามาวางไว้

ใช่ที่หนังหน้าครูเลยนะคะขายดิบขายดีค่ะ
ไปฟังเสียงเรื่องเหลือเชื่อหน่อยค่ะ
ก็สื่อกับครูครูหน้าของพี่บ๊อบ
ครูก็บอกไงฮะครูก็บอกว่ามึงอะชาติที่แล้วมึงเป็นยังไงชาตินี้มึงก็เป็นเหมือนอย่างนั้น
โดนเขาเอาเปรียบโดนเขาใช้โดนเขาหลอกใช้ตลอด
พี่บ๊อบก็เลยน้ำตาไหล

เพราะว่าไม่มีใครบอกเรานะ ไม่มีใครบอกเรื่องของเราให้เราฟัง
สิ่งแรกที่ได้ก็คือกำลังใจนะครับสิ่งที่สองที่ตามมาก็คือสติ
ก็ก็ในช่วงในช่วงโควิดนะครับเราก็คิดว่าทำไง
สมุนไพรไทยมันเป็นที่รู้จักทั่วโลก
ก็เลยลองทำดูแล้วก็แล้วก็ส่งไปเนี่ยที่อเมริกา

ตาข้างขวาเนี่ยคือที่เห็นเนี่ยคือบอดสนิทไปแล้วนะ มองไม่เห็นไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ตอนนี้ยังเหลือข้างซ้ายค่ะรักษาอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถามว่าพี่บ๊อบนอยไหมพี่บ๊อบบอกไม่นะ
พี่ก็รักษาตามอาการเนี่ยแกยิ้มแย้มแจ่มใส
แกบอกว่าก็รักษาตามอาการไปอาจจะเป็นแสงสุดท้าย
ที่ได้ช่วยเหลือได้สร้างความสุขให้กับแฟนก็ได้นะ

ก็ย่างเข้าปีที่ที่สิบแล้วนะฮะที่ว่าตาข้างขวานี่มันมัน
เส้นประสาทตาชำรุดตายหมดนะครับมันแข็งตัวหมด
ก็เหลือแต่ข้างซ้ายที่รักษาอยู่
รักษาคือรักษาไม่ให้มืดไปกว่านี้
แต่ตอนนี้เรามันก็เหลือประมาณไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เราก็ยังมีกำลังใจอยู่แล้วก็เราก็บอกว่าอธิษฐานว่านี่คือ

แต่ว่าเป็นแสงแสงแสงกำลังใจสุดท้ายของเรา
ที่อยากจะจะทำอะไรเนี่ยเพื่อเพื่อส่วนรวม

ว่าสายตาเกิดจากเป็นเบาหวาน ทำไมตาถึงบอดเพราะเป็นเบาหวาน
ใช่แล้วก็ประกอบกับก่อนอันนี้ก็อาจจะทำงานโดนแสงเยอะนะคะ